คุณผู้ชมคะพลเอกประวิตรวงสุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่ต่างจังหวัดครั้งแรกนะคะตั้งแต่รับตำแหน่งรักษาการนายก
ไปที่ฉะเชิงเซานะคะก็ไปดูภารกิจหลายอย่าง
แต่มันกลายเป็นว่าประเด็นไฮไลท์ เป็นเรื่องของการโดนหอมแก้มซะได้
อะเดี๋ยวเล่า ลงรถมาก็คล่องแคล่วนะ
ใช่ค่ะคนก็บอกว่าโอ้ท่านแข็งแรงนะเดี๋ยวนี้คล่องแคล่วแล้วขยันนะ
ทำงานแบบลงพื้นที่อะไรเยอะมากนะคะ
ก็เนี่ยค่ะไปติดตามสถานการณ์น้ำต้นทุนการผลิตน้ำประปา
ที่สถานีผลิตน้ำประปาฉะเชิงเทราไปรับทราบสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำบางปะกง
ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราข้าราชการระดับสูงในพื้นที่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่มาต้อนรับกันเยอะมาก
ทุกคนบอกเลยว่าอุ้ยลุงป้อมแข็งแรง
เดินไวกระฉับกระเฉงมากนะคะ
มีคนในพื้นที่มีชาวบ้านมายื่นหนังสือร้องเรียน
คือถึงตัวเลยนะ ก็มาต้อนรับกันแบบใกล้ชิดเลยอะ
นี่ยื่นหนังสือร้องเรียนก็ถึงตัวเลยค่ะ
ท่านก็ให้ชาวบ้านมาใกล้ชิด รับเรื่องร้องเรียนไว้ ครับ
คนเอาขนุนเอามะพร้าวมามอบให้ก็มี
คนตะโกนเรารักลุงป้อมก็เยอะ
มีคนเชียร์ลุงป้อมเป็นนายก จริงๆ เฮ้ย

มีป้ายเชียร์เลยผู้นำของคนรุ่นใหม่
เรารักลุงป้อม ผู้นำของคนรุ่นใหม่
ใช่พี่อุ๋ยเรารักลุงป้อม
นี่นะคะ แล้วอย่างที่บอกเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู
เฮ้ย
นี่ไง นี่ไง
ต้องดูสีหน้าท่านด้วยเนาะ นี่
ไงไง
อย่างที่บอกว่าต้องดูสีหน้าท่านด้วย
หลังจากโดนสาวหอมแก้มเข้าไป
เขินเลยนะ ใช่ค่ะพี่อุ๋ย
แล้วก็มีเสียงเชียร์ได้ยินใช่ไหมคะให้อยู่ร้อยสามสิบปีไปเลย

ค่ะใครกันหนอช่างกล้าไปจุ๊บแก้มลุงป้อมนะคะ

คุณอุไรค่ะบอกว่ารักลุงป้อมมากเดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ
ท่านยิ้มแย้มแจ่มใส ครับ วันนะเบิกบานทุก
ท่านเลยนะครับ ได้ฟังคำพูดและก็คำ

พลเอกประวิทย์ก็ขอบคุณชาวจังหวัดฉะเชิงเซาที่มาต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ

ยืนยันว่าคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำดูแลเต็มที่ปีนี้
น้ำไม่ท่วมเหมือนปีห้าสี่แน่นอน
เป็นรัฐบาลมาบริหารจัดการน้ำมา

ห่วงแต่ปัญหาน้ำเข็มในพื้นที่ฉะเชิงเซา
อนุมัติงบประมาณกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทสัปดาห์หน้า
นี่ค่ะก็จะศึกษาการจัดทำประตูป้องกันน้ำทะเลหนุน
กำชับข้าราชการให้เร่งทำงาน
กินเงินเดือนกินภาษีประชาชนต้องเป็นลูกน้องประชาชนนะ

วันนี้ได้รับการต้อนรับดีมากจริงนะคะ
ก่อนเดินทางกลับนะคะพลเอกประวิตรเข้ากราบนมัสการ
พระราชภาวนาพิธานท่านเจ้าอาวาสวัดโสธร

วันนี้ลุงป้อมพรุ่งนี้ลุงตู่ค่ะ
พรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลของกองทัพ
ที่สนับสนุนป้องกันสถานการณ์น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปสามจุดนะคะวัดกษัตยาธิราชวรวิหาร
พระเจดีย์พระศรีสุริโยไทยและที่บริเวณพระตำหนักสิริยาลัยค่ะ
จะไปพรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้ค่ะใช่ค่ะ
มีรายงานข่าวว่าวันนี้ทีมที่ปรึกษากฎหมายของพลเอกประยุทธ์
ส่งคำชี้แจงเรื่องการเป็นนายก ว่าครบแปด ปีหรือยัง ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
ไปให้สารรัฐธรรมนูญแล้วนะฮะที่ท่านให้ส่งไปภายในสิบห้าวัน
ถ้าส่งไปแล้วที่เหลือก็รอการ วินิจฉัยแล้ว ทุกผู้ชมครับ รอค่ะ